หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นไปได้เหรอ
แต่ว่านี่คือเรื่องราวของคุณครูอาสากลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่เขาลุกขึ้นมาทำเรื่องยากให้เป็นไปได้
แล้วก็ทำเรื่องที่หลายคนคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
แต่ว่าสุดท้ายทำได้ก็คือไปสอนให้กับผู้ที่พิการทางสายตา
สามารถถ่ายรูปได้สุดยอด
สุดยอดเลยนะครับเอาไปติดตามกันหน่อยครับ ถ้าพูดถึงผู้พิการทางสายตา คุณนึกถึงอะไร ไม้เท้า อักษรเบล วงดนตรี แต่ใครจะไปรู้ว่ากล้องถ่ายรูปก็อยู่ข้างกายผู้พิการทางสายตาเหมือนกัน เอ๊ะ จะใช่เหรอ เป็นไปได้จริงเหรอเนี่ย
วันนี้เรามีคำตอบครับ
เรื่องแปลกที่แฝงมากับเรื่องราวดีนี้
เกิดขึ้นจากกลุ่มคนใจดีคุณครูอาสาสอนคนตาบอดถ่ายภาพ
จากโครงการหัวใจถ่ายภาพ
มุ่งหวังจะสร้างความภาคภูมิใจความเชื่อมั่น
และการเห็นคุณค่าในศักยภาพของตนเอง
โดยเฉพาะผู้พิการทางสายตา
ในสถานศึกษาสำหรับคนตาบอดทั่วประเทศ
และวันนี้เหล่าคุณครูก็เดินทางมาสอนถ่ายภาพ
ให้กับน้องที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรยากง่ายขนาดไหน
ไปฟังผู้บุกเบิกโครงการนี้เล่าให้ฟังกันครับ
คือกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจ
นะครับให้เด็กที่ตาบอดนั้นสามารถที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้
เพื่อที่จะให้ตัวเองมีแรง จูงใจแล้วก็แรงผลักดันตัวเอง
ให้เดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นคง
เนื่องจากว่าคนตาบอดนั้นการที่จะถือกล้องให้ตรงทำได้ยากนะครับ
ฉะนั้นต้องมีการใช้จุดอ้างอิงนะฮะจุดอ้างอิงที่เราใช้
ในการสอนเด็กถ่ายภาพครั้งนี้นั่นก็คือหัวคิ้วและปลายจมูก
สองก็คือต้องใช้วิธีการ ก้าวเท้าเดินเพื่อวัดระยะครับ
ว่า แล้วก็ ขอไปดูลีลาการถ่ายภาพของน้องๆหน่อยก็แล้วกันครับ เรา ปุ๊บถ้าเราคือพา ตัวเอง
ช่วยพี่ดูดิ หายากไหม ไม่ยาก
เอาไว้ตรงนี้
ทีนี้ก็ไปกดตรงนี้
ลีลาแต่ละคนไม่ธรรมดาจริง
ลีลาดีแล้วขอดูภาพหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ขอปรบมือให้กับน้องๆทุกคนครับเก่งจริงๆเลยตัวแค่นี้เนี่ย
การก้าวผ่านข้อจำกัดของตัวเองได้ถือเป็นความสำเร็จ
และความสุขเล็กๆที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ครับ
ยังไงก็อย่าหยุดถ่ายภาพ ขอให้น้องๆที่รักการถ่ายภาพ
ได้ก้าวไปเป็นช่างภาพมืออาชีพในอนาคตนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหว
โอ้โหสุดยอด

ใครจะไปคิดนะครับคนที่เขามีความพิการทางสายตา

มันถ่ายออกมาด้วยหัวใจคุณ
มันเลยแบบมากกว่าคำว่าสวย

ชื่นชมน้องแล้วก็ชื่นชมคุณครูด้วย
มันทุ่มเทกันทั้งคนที่สอนแล้วก็คนที่รับเนี่ย
ก็รับด้วยความแบบภูมิใจมากด้วยเลยค่ะ